เรื่องนี้เปลี่ยนไปดูเรื่องของโควิดบ้าง
คือหลายคนเนี่ยทำประกันเอาไว้เจอจ่ายจบอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กาญจนบุรี

แล้วพอเพื่อนรู้ว่าเพื่อนติดโควิด
คือแทนที่จะเออออกห่างหรือว่าให้เพื่อนไปรักษาตัว

เพราะตัวเองก็หวังจะติดโควิดและจะได้ได้เงินประกัน

และถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็จะไม่ได้เงินประกัน
แล้วทีนี้ปรากฏว่ามันมีปัญหามากกว่านั้นอีก
เพราะว่าภรรยาของเพื่อนที่ติดโควิดคือไม่พอใจไง
มาชวนสามีเธอจะไปมานั่งดื่มเหล้ากันแล้วก็โวยวาย
ปรากฏว่าไอ้หนุ่มคนที่ต้องการจะเอาเงินประกันเนี่ย
ยิงปืนเข้าไปในบ้านแล้วไปโดน ลูกชายอีก เอ้า
เป็นเรื่องเลยค่ะไปดูเหตุการณ์หน่อยค่ะ
นี่คือเสียงของภรรยาของคนที่ติดโควิด
แล้วคือเนี่ยคือกลับมาจากไปดื่มเหล้ากันมาแล้วด้วยนะ
เธอก็ไม่พอใจว่าแบบสามีเธอติดโควิด

เพื่อจะให้ติดโควิดด้วยแล้วจะได้เอาเงินประกัน

ปรากฏมีการยิงกันด้วยแล้วก็โดนลูกชายนะคะ
ซึ่งตัวของสามีกับเพื่อนที่อีกคนนึง

โดยนางวิภาสิริพุทธาอายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นภรรยา
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
นำคลิปวิดีโออันนี้ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือที่บันทึกไว้

มอบให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐานในการติดตามจับกลุ่มตัวค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายทรธนันบุญมีประเสริฐนะคะ
โดยผู้ก่อเหตุเนี่ยนอกจากจะพาสามีไปกินเหล้าแล้ว
ยังใช้ปืนรัวยิงเข้ามาในบ้านอีกสามนัด
กระสุนหนึ่งนัดไปถูกนายสหัสวัสดิ์เจริญพุทธอายุยี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นลูกชายของนางวิภาสิริจนบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็น สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
นางวิภาสิริบอกว่าช่วงเย็นวันนั้น
คือนายสำริทจันสีสามีของเธอตรวจพบเชื้อโควิด
ก็กลับมาจะเก็บเสื้อผ้าจะไปกักตัวอยู่แล้วอะ
แต่อยู่นายทรธนันเพื่อนสนิทสามี
พอรู้ว่าติดโควิดเท่านั้นแหละรีบมาหานะคะ

เพราะว่านายทรธนันเนี่ยทำประกันโควิดไว้
เลยอยากติดเชื้อบ้างจะได้รับเงินประกันห้าหมื่นบาท
จากนั้นค่ะทั้งคู่ก็ขี่รถออกไปด้วยกัน
จนกระทั่งสองทุ่มนายทรธนันพาสามีมาส่งที่บ้านด้วยความเมา
แล้วก็เริ่มมีปากเสียงกับทางภรรยาของเพื่อนเนี่ยค่ะ
เธอก็ว่าสามีเธอติดโควิดอยู่แล้ว

แล้วก็ไล่ให้ฝ่ายเพื่อนสามีกลับไปแต่ไม่ยอมกลับมานะคะ
เนี่ยค่ะพอยิงปุ๊บ
คือกระสุนไปถูกที่ด้านของบ้านท้ายของนายศาสวัสดิ์ลูกชายหนึ่งนัดค่ะ

ทั้งสองคนก็ขับรถกระบะหลบหนีไปเลย
ทั้งตัวสามีด้วยทั้งเพื่อนสามีด้วยนะคะ
ทางคุณทางด้านของภรรยาเนี่ยก็เลยแจ้งมูลนิธิพิทักการ
รับตัวลูกชายส่งโรงพยาบาลก่อน
ซึ่งเบื้องต้นแพทย์ก็ตรวจพบกระสุนฝังในและต้องผ่าตัดด้วย
นางวิภาสิริเนี่ยก็เลยบอกว่าจากนี้ไป แยกทางกันแน่นอนกับสามีนะคะ
ให้ตำรวจเร่งติดตามตัวทั้งสองคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายเลยค่ะ วันนี้ก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้
เพราะว่าทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่เจอตัวนางวิภาสิริแล้วนะคะ
พอมาสอบถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็ยืนยันว่าตัวของสามีคือนายโมเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริง
และในเอมือปืนมาชวนไปดื่มเหล้าหวังเงินประกันจริงก็เลยมีปากเสียงกันนะคะ
แล้วก็มีการยิงปืนเข้าไปในบ้าน ส่วนช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมาตำรวจก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
สามารถจับกลุ่มตัวทั้งสองคนได้แล้วนะคะมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยนายทรธนันบุญมีประเสริฐผู้ก่อเหตุถูกตั้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
พกอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ ส่วนตัวนายสำริดจันศรีเป็นสามีนางวิภาสิริเนี่ย
ถูกตั้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นด้วยนะคะถูกตั้งข้อหาทั้งคู่เลย อืมค่ะ